คุณผู้ชมครับกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด

สามารถไปจับกลุ่มเวชภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับ
รวมทั้งไปจับกลุ่มคนที่ไปหลอกขายหน้ากากอนามัย

ทั้งหมดนั้นถูกดำเนินคดีแล้วติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ พลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ชวนาสายผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.พร้อมกับอย.และกรมการค้าภายในแถลงผลปฏิบัติการจับกุมเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ไม่ได้มาตรฐานที่ผลิตเองและนำเข้าจากต่างประเทศ ทั้งหน้ากากอนามัยอุปกรณ์ชุด
เจลแอลกอฮอล์และสินค้าอื่นๆที่ไม่ได้มาตรฐาน
รวมมูลค่าของกลางกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท
หลังตำรวจบกปคบได้รับร้องเรียน
ว่ามีการลักลอบนำเข้าสินค้าควบคุมมาจำหน่ายเกินราคา
โดยใช้โกดังแห่งหนึ่งย่านบางขุนเทียนเป็นแหล่งเก็บ
พบนายมณะถาวรเป็นผู้ดูแลสถานที่
รับสารภาพว่านำเจลแอลกอฮอล์มาผสมกันเอง
พร้อมติดต่อเจ้าของโกดังมาสอบปากคำแจ้งข้อหา
มีการส่งข้อมูลจากพี่น้องประชาชนเข้ามา
ทาง เฟซบุ๊คของบกปคบนะครับ
แล้วเรามาทำการสืบสวนสอบสวนต่อ
จนทราบว่ามีผลิตภัณฑ์อยู่จริงนะครับ
จึงเท่ากับเข้าตรวจค้นครับ

นะครับเดี๋ยวต้องเอามาตรวจอย่างที่ท่านรองเลขาว่า
นะครับแอลกอฮอล์มีมาตรฐานหรือเปล่าก็ผิดข้อหาหนึ่ง

ตอนนี้เรายึดของหมดไว้ตรวจสอบ
และก็เรียกมาจ้างข้อกล่าวหาอีกครั้งหนึ่งครับ

จับกลุ่มนางชุติมาธัญญาวัฒนาอายุ สามสิบสอง ปี
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดทุ่งสงศ์
กระทำความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จหลอกลวง
เกิดความเสียหายแก่ประชาชนและช่อโกง
หลอกขายหน้ากากอนามัยทางสื่อออนไลน์

โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช

ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ผ่านเพจเฟซบุ๊กอ้างว่าหน้ากากอนามัยขายถูกกว่าท้องตลาด
โดยคนร้ายจะทำเป็นขบวนการหลอกเป็นทอด
นำข้อมูลและรูปโปรไฟล์ของคนอื่นมาใช้

ขณะนี้มีผู้เสียหายกว่าสิบราย
มูลค่าความเสียหายประมาณ สองแสนถึงสามแสน บาท

ทำหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์
พรรคพลดอนภาพและสมาชิกของพรรคแล้ว

มีข่าวผัวพันในคดีกักตุนหน้ากากอนามัย
และถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค

จึงไม่อาจจะทำหน้าที่ประธานยุทธศาสตร์ของพักได้
และเพื่อไม่ให้ชื่อเสียงของพักพลาดรภาพเสียหาย

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มอบทีมทนายความเข้าแจ้งความต่อกองบังคับการปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับอัธยกรรมทางเทคโนโลยี
ดำเนินคดีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ในข้อหาการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

จากกรณีที่นายอัจฉริยะไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
ใส่ร้ายเกี่ยวกับการบริหารจัดการหน้ากากอนามัย
โดยทีมกฎหมายได้แจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะ
รวมทั้งสิ้น ห้า กรรม ต่างวาระ
เพราะนายอัจฉริยะไลฟ์สดใส่ร้ายนายจุลินถึงห้าครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน